พาคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศบริเวณด้านหน้าอาคารรัฐสภา
ซึ่งตอนนี้เวลาสิบเจ็ดนาฬิกาสิบเก้านาที

ว่าตอนนี้มีมวลชนที่เดินทางมาร่วมชุมนุม
ทยอยเดินทางเข้ามายังบริเวณด้านหน้า
ของลานกิจกรรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ซึ่งทางมวลชนนะครับยืนยันว่าการรวมตัวกันในวันนี้

เป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์เท่านั้นนะครับ
ในขณะเดียวกันนะครับบริเวณด้านในของอาคารรัฐสภาเองนะครับ
ก็มีกำลังตำรวจควบคุมฝูงชนประมาณสี่กองร้อยนะครับ
สแตนบายดูความเรียบร้อยในพื้นที่การชุมนุมครับผม
ที่บริเวณด้านหน้าของอาคารรัฐสภา

ต้องบอกเลยว่าตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
ทางตำรวจเองได้มีการรักษาความปลอดภัยกันอย่างเข้มงวดเลยนะครับ

จะมีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจของรัฐสภานะครับ

รวมถึงบริเวณภายในของอาคารรัฐสภาด้วยนะครับ

นครบานบางโพแล้วก็สอนอเตาปูน
มาดูแลความเรียบร้อยด้วยเช่นกันนะครับ

ยังมีการนำแผงเหล็กมาวางเอาไว้
ยังบริเวณทางเข้าฝั่งของวุฒิสภา
ด้วยนะครับแล้วก็มีการนำเชือกสลิงมามัดไว้อีกชั้นด้วย
จากนี้มีการนำรถสุขามาเตรียมให้บริการประชาชนที่จะมาร่วมชุมนุมในช่วงเย็นของวันนี้ด้วยนะครับ
ในส่วนของกำลังตำรวจเจ้าหน้าที่ที่มาดูแลความเรียบร้อย
มีการรายงานนะครับว่ามีตำรวจควบคุมฝุงชน
เข้ามาประจำการตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้วนะครับโดยมีการรวมตัวกันที่อาคารรัฐสภานะครับ
ซึ่งมีการเตรียมกำลังไว้ทั้งหมดสามกองร้อยด้วยกันนะครับรวมถึงกอง
รวมถึงกองร้อยตำรวจน้ำหวานอีกหนึ่งกองร้อยนะครับรวมทั้งหมดเป็นสี่กองร้อยนะครับ
และมีเจ้าหน้าที่ตำรวจของของสนบังโพนะครับ
มาดูแลการจราจรบริเวณถนนสามเสนกันด้วยนะครับ ในขณะที่กลุ่มมวลชนนะครับ
ที่เข้ามาชุมนุมต่างก็ทยอยเดินทางกันมาตั้งแต่ช่วงบ่ายนะครับส่วนบริเวณ
ส่วนบริเวณทางเท้าของอาคารรัฐสภานะครับต้องบอกเลยว่าคนที่มาจับจองพื้นที่ก่อนใครนะครับ
ก็คือเหล่าพ่อค้าแม่ค้าที่บางคนนะครับเดินทางมาตั้งแต่เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาแล้วนะครับ
ซึ่งการชุมนุมในวันนี้อย่างที่เราทราบกันดีนะครับกำหนดการก็จะเริ่มตั้งแต่เวลาประมาณสิบเจ็ดนาฬิกา
จนถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกานะครับโดยจุดประสงค์เพื่อเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ในวันประชุมวุฒิสภา
ภายใต้หัวข้ออย่าให้ใครขโมยความฝันและความหวังของเรานะครับ
แล้วก็สวต้องไม่สวนมติของประชาชนเป็นการเรียกร้องให้สมาชิกวุฒิสภานะครับ
ร่วมโหวตให้นายพิธาลิ้มเจริญรัฐเป็นนายกรัฐมนตรี โดยทางแกนนำของแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะครับ
ได้ให้ข้อมูลกับทีมข่าวว่าจำนวนของผู้ที่จะมาร่วมกิจกรรมในวันนี้
คาดว่าจะมีประมาณห้าร้อยคนด้วยกันนะครับและยืนยันว่ากิจกรรมในวันนี้จะไม่มีความรุนแรงใดๆทั้งสิ้นครับ
คุณผู้ชมครับบรรยากาศล่าสุดคุณผู้ชมจะเห็นด้านหลังของผมนะครับ
ตอนนี้ทางแก่นนำได้มีการ เซตอุปกรณ์เครื่องเสียงนะครับ
เพื่อจะมีการจัดกิจกรรมที่จะเริ่มขึ้นในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าครับ
และนี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่ครับ
จิรายุทธ์บุญชูข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากอาคารรัฐสภาครับ